ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้นะคะมาดูความคืบหน้ากรณีที่ผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
แชทลวงออกไปซ้อมหลังจากนั้นถูกกักขังแล้วกลับมาซ้อมอีกทีนึง
จนทำให้เสียชีวิตนะคะแล้วแก๊งนี้เขาเอาศพไปทิ้งไว้ในป่าแล้วฝังในดินด้วย
พื้นที่จังหวัดฉะเชิงเซาก่อนหน้านี้ผู้ต้องหากลุ่มนี้เขามีทั้งหมดแปดคนด้วยกัน
แปดคนนะคะจับกลุ่มตัวไปแล้วหกคนรวมทั้งการมอบตัวเนี่ยทั้งหมดแล้วมีหกคนนะคะ
หนึ่งคนซึ่งเป็นตัวการสำคัญก็คือคนที่สั่งคนอื่นให้มาร่วมกันฆ่า
ร่วมกันหลบหนีก็คือนายโอ เมื่อวานนี้นายโอนะคะถูกวิสามัญฆาตกรรมหลังจากที่พยายามหลบหนีไปด้วยการขับรถนะคะ
จากพื้นที่ที่เขาก่อเหตุก็คือฉะเชิงเซาขับไปเรื่อยค่ะ
จนถึงพื้นที่อุบลราชธานีไปถึงอำนาจเจริญทะลุไปจนถึงยโสธรนะคะ
จากนั้นตำรวจไล่ติดตามไปเรื่อยๆค่ะจนไปเจอกันที่บริเวณสี่แยกแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดยโสธร
นายโอมไม่ยอมให้จับกลุ่มนะคะยิงตอบโต้และมีการพูดตะโกนออกมาบอกว่าจะไม่ยอมติดคุกอีกครั้งเด็ดขาด
เพราะเขาเคยติดคุกมาแล้วในคดียาเสพติด
ก่อนหน้านี้ญาติในโอเขาก็พยายามบอกผ่านสื่อนะ บอกว่าอยากให้มามอบตัวมามอบตัวเถอะลูก เดี๋ยวจะโดนวิสามัญ
กล้องวงจรปิดจับภาพนาที
ขณะที่ตำรวจบุกเข้าจับกลุ่มนายสมศักดิ์เล็ดรอด

สำหรับการวิสามันฆาตกรรมนายสมศักดิ์เล็ดรอด
เป็นผู้ต้องหาคดีแชทลวงแชทลวงหนุ่มฆ่าฝังดิน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไฟแดงตู้ยามประชาร่วมใจ
อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยะโสธร
ขณะที่ปิดล้อมในโอมีการยิงต่อสู้ไม่ยอมให้จับกลุ่มด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสินใจยิงนายโอก็คือวิสามันฆาตกรรม
เสียชีวิตในรถของชาวบ้านที่เขาขโมยมา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ก่อนหน้านี้ชุดสืบสวนของตำรวจภูทรสมุทรปราการ
ร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูทรอำนาจเจริญ
และชุดสืบสวนตำรวจภูทรอุบลราชธานีค่ะ
ร่วมกันไล่ติดตามคนร้ายมาจากพื้นที่อำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ
ตลอดเส้นทางในโอที่เขาหลบหนีเนี่ยเขายิงใส่เจ้าหน้าที่
แล้วก็ขับรถที่เขาขโมยมาเนี่ยพอน้ำมันหมดหรือเครื่องพัง
เขาก็จี้คันต่อไปแล้วก็ไปต่อเรื่อยแบบนี้นะคะ
จนมาจนมุมที่นี่นะคะจนกระทั่งมาติดไฟแดง

ก็พยายามจี้ชิงรถอีกครั้งแล้วก็มีการยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่
ประกาศเสียงดังเลยบอกไม่ขอมอบตัวเพราะไม่อยากติดคุกอีกแล้ว
ตำรวจก็เลยต้องตัดสินใจจริงนะคะในการวิสามันฆาตกรรมครั้งนี้นะคะ
เรื่องนี้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรอง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วย
พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่หนึ่ง
เดินทางมาที่สพบังเสาทงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
มาร่วมกันแถลงผลการจับกลุ่มผู้ต้องหาในคดีร่วมกันฆ่าฝังดิน
นายชัยประสิทธิ์บุญเลิศอายุสามสิบสี่ปีในพื้นที่ฉะเชิงเศร้า
ผู้ต้องหาประกอบด้วยนางสาวแปรทิพย์โลกรักหรือปลาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
คนนี้เป็นคนสำคัญเพราะว่าเป็นต้นเรื่อง
ไปมีความสัมพันธ์ไปเคยมีความสัมพันธ์
กับผู้เสียชีวิตจนนำมาสู่การแชทแล้วก็ลวงมาฆ่านี่นะคะ
นายธินกรสุขเจริญหรือว่าเก่งอายุสี่สิบเอ็ดปี
นายวิสรุธหีบเงินหรืออูอายุยี่สิบแปดปี
นายกิติพงศ์จงเจริญพิสารหรือเป้อายุยี่สิบสี่ปี
ถนอมดีสละหรือต้อมอายุยี่สิบเอ็ดปี
ส่วนอีกหนึ่งคนชื่อว่านายจักริดน้อยสวัสดิ์อายุสิบเก้าปี
ทั้งหกคนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารสมุทรประการ
ข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพ
ส่วนอีกหนึ่งคนที่ยังคงหลบหนีอยู่ตอนนี้ก็คือ
นางสาวปิยพรเล็ดรอดนะคะเป็นน้องสาวของนายโอ
คนนี้มีหน้าที่ในการพาพี่ชายตัวเองหลบหนี
ตอนนี้ตำรวจกำลังตามหาตัวอยู่นะคะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
บอกว่าคดีนี้มีผู้ต้องหาทั้งหมดแปดคน
โดยรวมแล้วสรุปคดีนี้สามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วหกคนวิสามัญหนึ่งคนหลบหนีหนึ่งคนนะคะ
นายสมศักดิ์เล็ดรอดหรือว่านายโอเนี่ย หัวหน้าทีมฆ่าหลบหนีไปที่บ้านญาติที่อุบลราชธานีแล้วก็ถูกตำรวจวิสามัญฆาตกรรม
จากนั้นเจ้าหน้าที่ค่ะ พาผู้ต้องหาที่มาแถลงข่าวไปทำขั้นตอนต่อไปก็คือจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
จุดแรกที่ไปก็คือจุดทิ้งรถจักรยานยนต์ แล้วก็ไปถึงจุดทิ้งร่างของผู้ตาย โดยนำตัวกลุ่มผู้ต้องหามาร่วมจำลองเหตุการณ์ด้วย
นางสาวแปรทิพย์ซึ่งเป็นต้นเรื่องเนี่ยบอกสั้นๆว่าผู้ตายเป็นคนติดต่อมาหาก่อนเป็นคนแชทเข้ามานะคะทาง inbox Messenger และนายโอซึ่งถูกฆาตกรรมวิสามัญไปเนี่ยเป็นคนลวงให้ผู้ตายมาหาที่บ้านพักก่อนที่จะรุมทำร้ายร่างกายซึ่งตนเองไม่ใช่คนซ้อมและไม่มีส่วนรู้เห็นด้วยนะคะและในช่วงการทำแผนเนี่ยญาติของผู้
เสียชีวิตพุ่งเข้ามา ทน ไม่ไหวมาดูแผนด้วยนะคะแล้ว ก็เนี่ยค่ะตบเข้าไปที่หน้าแบบเนี้ย ตำรวจก็ต้องพยายามกันตัวออกไปนะคะ ทนไม่ไหว อะ ค่ะ
ขณะที่นี่แหละค่ะในการทำแผนญาติก็เข้ามารุมนะคะแล้วก็มีหลายคนด้วยประชาชนหลังจากที่ทราบข่าวเท่านั้นก็มายืนรอดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะนี่คือความคืบหน้าทั้งหมดสำหรับคดีนี้นะคะ